คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่กลับมาพูดถึงกันเยอะอีกแล้วนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของนโยบายกัญชาเสรีบ้านละหกต้น
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมช่วงหาเสียงโอ้เรื่องนี้ฮือหากันเลยค่ะ
ถามกันมาเยอะว่านโยบายนี้ไปถึงไหนแล้ว

วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดคุยกับนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เชิญคุณสุภาพค่ะ ครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณอุ๋ยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณปุ้ยบอกไปเมื่อสักครู่ว่า
สองปีกว่าแล้วนะครับเกือบสองปีแล้วที่นโยบายกัญชาเสรี ถูกจุดขึ้นมาจากการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย
แล้วต่อมาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คนก็ติดตามความคืบหน้าเยอะครับว่านโยบายจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่
การปลูกกัญชาหกต้น จะเริ่มได้เมื่อไหร่
แน่นอนครับทุกอย่างคำตอบมีว่าต้องแก้กฎหมาย
กระบวนการแก้กฎหมายก็ไม่ใช่ว่าเร็วแต่ว่าในช่วงรายทางก็จะมีข่าว
มีข่าวในโลกออนไลน์มีข่าวลือเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะครับ
คนก็สับสนกันมากว่า อะไรทำได้หรือยังอะไรยังทำไม่ได้
การปลูกกัญชาหกต้นจะเริ่มได้เมื่อไหร่ถ้าปลูกไว้เพื่อการแพทย์เองจะทำได้หรือยัง
อย่างวันนี้ก็มีข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ พาดหัว
ชาแปรรูปต้องขออย กระทรวงสาธารณสุขย้ำยังไม่เปิดเสรี อีกหัวข่าวหนึ่งก็บอกว่าสธลุยต่อดันพรบกัญชาปลดล็อกให้ผู้ป่วยปลูกเองเห็นไหมครับว่า ยังมีความสับสนยังมีความไม่เข้าใจ
ฉะนั้นขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้พยายามจะขอความเข้าใจที่ชัดเจน
จากท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอธงชัยกิรติหัตถยากร
ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีฮะท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับและผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ
ครับเอาเอาถามเป็นเรื่องเรื่องนะครับถามเป็นเรื่องเรื่อง เอาเรื่องของ การปลูกได้บ้านละหกต้นที่หาเสียงไว้ก่อน

กลับเรียนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ การปลูกกัญชานะครับ เรายังเราอนุญาตให้รัฐวิสาหกิจนะครับณปัจจุบันนะครับ
ร่วมกับหน่วยงาน ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเช่นโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
ร่วมกันสามารถที่จะปลูกกัญชาได้แล้วนะครับ ส่วนบ้านที่ชาวบ้านที่จะปลูกกันเองหกต้น นะครับ
ตอนนี้ยังยัง ไม่สามารถที่ดำเนินการได้แต่อยู่ในช่วงที่เรากำลังทำกฎหมายอยู่นะครับครับ
คือพรบฉบับที่แปดตอนนี้อยู่ที่กฤษฎีกา ต่อไปบ้านผู้ป่วยสามารถปลูกเองได้นะครับ
สองบ้านของผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ นะก็สามารถที่จะปลูกเองได้เพื่อที่จะเอาดูแลและรักษาตัวตัวเองครับผม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดอีกทีหนึ่ง ใครลุกขึ้นมาปลูกนี่ยังไม่ได้แต่ว่าคน ที่ ปลูกได้ คือ ณ ปัจจุบันครับ
คือ คือรัฐวิสาหกิจชุมชนกับชาวบ้านที่มารวมตัวร่วมกับรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ
เพื่อที่จะไปปลูก โดยที่จะต้องปลูกเนี่ยจะต้องร่วมมือกับ โรงพยาบาลนะครับ หน่วยงานของรัฐ นะครับ
ในการที่จะขออนุญาตกับอย.นะครับในการที่จะปลูกครับผมครับ
หลักเกณฑ์ที่จะเป็นไปเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะไปรวมกลุ่มกันได้ยังไง
ไปยื่นที่ไหนยังไงนี่ชาวบ้านเขาทราบไหมครับ
อันนั้นเขาอันนี้ก็ในรัฐวิสาหกิจชุมชนนะทุกแห่งนะครับ ที่จะมีครับเขาจะต้องตั้งเป็น เป็นเป็นองค์กรของเขาอยู่แล้วครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของที่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษ จริงๆเนี่ยในตัวกัญชาต้องอยากเรียนนะ
ต้นกัญชาตัวที่มันใช้ในการเสพกันจริงๆคือช่อดอก นะครับ ซึ่งมีสารนะครับ ค่ะ ครับ
มีทั้งตัวยามีทั้งสารที่ทำให้ มึนเมาอยู่ตรงที่ช่อดอกที่มีประโยชน์
ในตัวกัญชาเนี่ยมีประโยชน์นะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็ได้มีการร่างนะครับ
ระบุเรื่องยาเสพติดไม่ให้โทษนะครับ เรายกเว้นทุกส่วนของต้นกัญชาแล้วครับ
ยกเว้นเฉพาะช่อดอก ทีนี้ใบเนี่ยนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดประเภทห้าแล้วนะครับ นะฮะครับครับ ครับ

ครับเชิญครับ ทีนี้ การ หา การจะนำกัญชามาใช้ในเชิงวิถีไทยเนี่ย ครับ ครับ
เช่นเอาไปใส่แกง อันนี้จะทำได้ไหม
อยากกลับเรียนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของพรบยาเสพติดให้โทษที่เรายกเว้นเนี่ย
ต่อไปเนี่ยใบเราต้องพูดก่อนนะฮะ
คำว่ากัญชาเนี่ยส่วนไหนที่ยังถือว่าเป็นยาเสพติด
ส่วนไหนที่ไม่ใช่ยาเสพติด

ตอนนี้เฉพาะส่วนส่วนของช่อดอกมันเท่านั้นนะครับ

ซึ่งทั่วโลกนะครับเขาก็บอกเหมือนกันว่าใบกิ่งก้านพวกนี้
ตอนนี้จะไม่เป็นยาเสพติดแล้ว
อืม อืมอืม แต่ ปัจจุบันนะครับ
แต่ยังมีข้อเงื่อนไขของประเทศไทยอยู่นิดเดียวนะครับ
ทั้งหมดนะครับทั้งทั้งทั่วโลกนะครับ
ว่าต้องเอาไปใช้อย่างมีการควบคุม นะฮะ
การควบคุมก็คือให้ระมัดระวังนะครับ
ในของประเทศไทยนะวันนี้เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยคนที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ

เสร็จแล้วก็เอาช่อดอกเอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ
เอาไปสกัดทำยาสมุนไพร
เอาไปสกัดน้ำมันกัญชา
เสร็จกิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบต้องทิ้งทำลายหมดเลย

อย่างนี้พอมี ประกาศของล่าสุดที่จะออกมาเนี่ย
กิ่งก้านใบสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปทำลายแล้วก็ได้ ครับ
แต่ยังไม่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
จะต้องที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นฮะ
ที่ได้อนุญาตในการปลูกในประเทศไทยเท่านั้น
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ

อาจจะเอาไปรัฐวิสาหกิจชุมชนนั้นที่ขออนุญาตปลูกถูกต้องแล้ว
ก็เอากิ่งก้านใบเนี่ยเอาไปทำใบชาบ้างนะครับ
เอาไปทำสบู่ไปทำอะไรเนี่ย
ก็ไปขึ้นอยู่กับตามกฎหมายอาหารและยา
หรือว่าเครื่องสำอางของของกฎหมายอื่นต่อไปได้แล้วนะครับ
เดิมต้องทำลายทิ้งหมดครับผม
ครับครับเอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้
การที่จะปลูกได้หกต้น
ตามนโยบายตอนแรกเนี่ย

แล้วกระบวนการแก้กฎหมายเนี่ยตอนนี้อยู่ถึงไหนครับ
ตอนนี้เราพรบฉบับที่แปดนะครับ
เราอยู่ในขั้นตอนที่ให้กับกฤษฎีกานะครับ
อยู่ในกิจกากำลังส่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ถ้าผ่านกฤษฎีกาเสร็จก็จะผ่านเข้าที่ครม.ต่อนะครับ
ตรงนี้เนี่ยผู้ป่วยจะสามารถปลูกได้เองที่บ้านเลยนะครับ
ต้นเนี่ยนะครับ หรือว่าหมอ นะครับหมอแพทย์แผนไทยที่ทำการรักษาคนไข้อยู่
มีคลินิกอยู่ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับโดยที่มาขออนุญาตก่อนนะครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้ปลูกใครอยากจะปลูกก็ปลูกได้ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่แล้วแล้วมันจะเดินไปถึงจุดนั้นไหม
ถึงนะฮะตามตามนโยบายแล้วก็กฎหมายนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนเริ่มเข้าใจ
นะครับ เรื่องของตัวกัญชาว่าส่วนที่มีประโยชน์เนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะครับ
ส่วนที่มันเอาไปเสพเนี่ยเราก็พยายามเข้มงวดในส่วนที่เสพ
เช่นตอนนี้ก็คือยอด ช่อและยอดดอกของมันเท่านั้น

ต่อไปก็สามารถส่วนอื่นๆของต้นกัญชาก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ได้เต็มที่ ครับ ครับ

คือคือฟังฟังดูแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ประชาชนเนี่ยจะทำอะไรแต่ละย่างก้าวเนี่ยจะปลูกเองจะเอาไปใส่แกงเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ใช่อยู่ไปทำเลยนะต้องดูขออนุญาตเป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับณปัจจุบันนะครับต้องเป็นขั้นตอนเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวช่อดอกมันเนี่ยยังเป็นยาเสพติดอยู่ครับ

เวลาเราไปปลูกต้นกัญชาเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีช่อดอกขึ้นมา

มันไม่มี แต่ว่าใบอย่างเดียวนะครับ ครับ

เอาไปทำยาเอาไปให้กับโรงพยาบาลไปสกัดเอาไปทำวิจัย
ทีนี้ใบ ก้าน ราก กิ่งต้นทั้งหลาย
ไหนไปทำอะไรเอาไปผสมอะไรก็สามารถทำได้เมื่อก่อนมันต้องทำลายหมด

ใช่ใช่ ทุกส่วนของกัญชามันเป็นยาเสพติดหมด

ครับเอาละก็ได้ความชัดเจนในระดับหนึ่ง
แต่ว่าเอาเป็นว่า ประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
เวลาอ่านข้อมูลในโลกออนไลน์นะกรองกรองหน่อย
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะ

นี่คืออัปเดตเรื่องของกัญชา
ที่เป็นข่าวสับสนมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ